ไปดูที่จังหวัดราชบุรีกันหน่อยนะคะ
มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งพร้อมกับญาติญาติและเพื่อนบ้านค่ะ
แห่ลงศพของผู้หญิงคนหนึ่ง
โดยบอกว่าต้องการขอความเป็นธรรม
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ

ตกลงข้างทางแล้วก็ไปพุ่งชนต้นไม้จนเธอเสียชีวิต
แต่ประเด็นก็คือสาเหตุที่รถจักรยานยนต์คันที่เสียหลักเนี่ย
เป็นเพราะว่ามีรถตำรวจขับมาปาดหน้า
เขาก็เลยบอกว่าอยากเรียกร้องขอความเป็นธรรมค่ะเรื่องนี้เนี่ย

ให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันเลยค่ะ
นี่แหละค่ะก็ถือว่าค่อนข้างดูเดือดอยู่เหมือนกันนะคะ
เป็นบรรยากาศญาติญาติแล้วก็เพื่อนบ้านที่มาแห่ลงศพประท้วงที่ศาลากลางจังหวัดราชบุรี
เป็นโรงศพของนางสาวสรรญาสังสุกวัยยี่สิบสี่ปีค่ะ
ชาวตำบลรางบัวอำเภอจอมบึง
อย่างที่เล่าไปว่าคือเธอเนี่ยซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ไปกับนายวุฒิกรผาคำมาศซึ่งเป็นญาตินะคะ
จังหวะที่ขี่ไปเนี่ยมีรถตำรวจขับมาปาดหน้า
เตอร์ไซค์ก็เลยเสียหลักตกถนนไปชนกับต้นไม้ข้างทาง
นายวุฒิกรที่เป็นคนขี่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ว่านางสาวสรรญาที่เป็นคนซ้อนเสียชีวิตค่ะ
รวมถึงในที่เกิดเหตุพบซองพลาสติกสีน้ำเงินบรรจุยาบ้าจำนวนนึงตกอยู่ด้วย
ตำรวจเขาก็อายัดตัวนายวุฒิกรซึ่งเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เอาไว้
เพื่อสอบสวนหาที่มาของยาเสพติด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ
บริเวณถนนสายหัวไผ่น้ำผู้ที่ตำบลน้ำผู้อำเภอเมืองค่ะ

ไม่เชื่อว่าผู้ตายและผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เมื่อวานนี้ก็เลยมาที่หน้าสารากลางจังหวัดราชบุรีพร้อมกับลงศพ
และป้ายข้อความนี่แหละค่ะเขียนตัวใหญ่เลย
แม่ตายไปแล้วหนูจะอยู่ยังไง
ดับอนาจแล้วลูกจะอยู่กับใคร
โอ้โหมีรูปลูกด้วยนะ
คือผู้เป็นแม่ของนางสาวสรรญานะคะ

มาร้องขอความเป็นธรรมในคดีนี้ต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่เห็นความคืบหน้าอะไรเลย

อนกล้ารองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี

แล้วก็นำเอกสารคำสั่งลงนามของผู้ว่าราชการจังหวัด
ที่มีคำสั่งหลังมีการยื่นร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมก่อนหน้านี้
ให้สืบสวนเรื่องราวแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับคดีนี้

และให้ตำรวจเร่งรัดในการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีนี้ด้วย
อีกทั้งยังให้รายงานผลให้ทราบภายในเจ็ดวัน
จะประสานทนายความอาสาจากสำนักงานอัยการ
มาช่วยว่าความในคดีนี้ให้ด้วยค่ะ